นักเรียนเตรียมทหารน้องเมย์ที่เสียชีวิตลง
ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็คาดว่าน่าจะทราบผลการชนะสูตรชิ้นส่วนอวัยวะ
ซึ่งน่าจะได้ภายในสัปดาห์หน้านะคะ
ยืนยันค่ะบอกว่าสารที่ใช้ตรวจทางด้านของพันธุกรรมมีเพียงพอ
ไม่ได้หมดไปตามที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้นะคะ
กรณีนายพักขพงศ์ตันการหรือน้องเมยนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่ง
ที่เสียชีวิตภายในโรงเรียนเตรียมทหารที่จังหวัดนครนายก
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
เบื้องต้นนะคะแพทย์ระบุว่าเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
และได้ตัดชิ้นส่วนอวัยวะไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

แต่กลับมีกระแสข่าวบอกว่าน้ำยาตรวจสารพันธุกรรมของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
มีไม่เพียงพอยังต้องรองงบประมาณจัดซื้อ
ทำให้ไม่สามารถตรวจพิสูจน์ได้ทันตามกำหนด
คือช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ในวันนี้นายสมพรมรสผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ก็เลยออกมาชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวค่ะ
บอกว่ากระแสข่าวที่ออกมานั้นไม่ใช่เรื่องจริง
เพราะน้ำยาตรวจสารพันธุกรรมของสถาบันมีเพียงพอ
และสามารถนำมาใช้ตรวจพิสูจน์ชิ้นส่วนอวัยวะของน้องเมย์ได้ตามปกติ
โดยทางสถาบันไม่จำเป็นต้องจัดซื้อน้ำยาดังกล่าวแต่อย่างใด
แต่ว่าในการตรวจหาสารพันธุกรรมจากชิ้นเนื้อที่ผ่านการดองน้ำยาฟอร์มาลินนั้น
ต้องใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วัน
เพราะว่าต้องใช้น้ำยาและเทคนิคพิเศษในการดึงฟอร์มาลีนออกจากชิ้นเนื้อ
รวมทั้งยังต้องผ่านกรรมวิธีอีกหลายขั้นตอนนะคะ
ซึ่งสถาบันก็ได้สกัดและตรวจสารพันธุกรรมจากชิ้นเนื้ออวัยวะของน้องเมย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
และเตรียมจะส่งผลการตรวจพิสูจน์ให้กับคณะกรรมการแพทย์
เพื่อส่งรายงานผลการชนะสูตรให้กับพนักงานสอบสวนแล้วก็ครอบครัวของน้องเมยต่อไปค่ะ